มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

แล้วไอ้สิบกว่าคนที่ร่วมก่อการทั้งหมดเนี่ย
ตายทั้งหมดภายในหนึ่งปี

ห้าร้อยสามสิบเนี่ย ไอ้นั่นคือหัวหน้าแต่ว่าเป็นบ้ามาตลอดชีวิต

อีกหนึ่งเรื่องที่อาจารย์จำไว้

ปรากฏว่าไปเอาขโมยฟันจาก

อันนั้นผมเป็นคนไปขุดเอง

โครงกระดูกที่ขุดขึ้นมาเนี่ย

พอแต่งออกมาแล้วฟันใหญ่สวย

ซ่อนไว้ กลางคืนก็เกิดอาการ
ลุงเขามองขึ้นไปบนหิ้ง

ที่อาจารย์เล่ามาหลายๆเหตุการณ์

ปู่โสมเฝ้าสมบัติปู่โสมเฝ้าทรัพย์

มีคนเฝ้าแล้วก็มีจริงใช่ไหมฮะ
ไม่แน่ใจแต่ว่าเท่าที่เคย

ตอนนั้นยังเป็นนักศึกษาอยู่

เสียงพระพุทธรูปที่เป็นศิลปะ

ได้ได้ไปเสียนหนึ่ง นะซึ่ง

ชำรุด มันแตกแล้ว

กลางคืนตื่นขึ้นมาสักตีสอง

แล้วหันมายิ้มสยะตาถลน

อะไรมากเอาแค่นะโมสามจบอย่าง

ต้องหันกลับ พอตั้งสติได้แล้ว

แต่เห็นบอกว่าสมบัติทุกชิ้นเนี่ยนะฮะที่อยู่ฝังอยู่เนี่ย

หรือว่ามีคนที่เขาคุ้มครองอยู่
อย่างบางทีเนี่ยเอาเครื่องตรวจจับโลหะไปเนี่ย

พระองค์เจ้าพีระได้เคยขออนุญาต

ท่านขออนุญาตใช้เครื่องเครื่องตรวจโลหะเนี่ย

ไปสวดหาสมบัติเพราะว่ามีลายแทง
มีหนึ่งแห่งท่านก็เลยเอาเครื่องตรวจไปตรวจ

มันดังมันดังมันถามว่ามีโลหะ
มีอะไรเคลื่อนไหวพอขุดลงไปไม่เจอ

ก็บอกเอ๊ะเครื่องมันก็ใช้ได้

แต่ก็ขุดไปไม่เจอ เจอแต่หม้อใส่กระดูกเจอแต่หม้อใส่กระดูก
เขาบอกอย่างที่พระที่นั่งจักรวรรดิ
อันนี้อันนี้ที่ ตอนนั้นผมไปรับราชการอยู่ที่นั่นนะ
พอดีอะขุดลงไปแค่ฟุตเดียวเอง

ทำห้องน้ำอะไรอะไรพวกนี้
ขุดลงไปเพียงแค่สามสิบเซนนั่นเอง

ไหบรรจุเงินนะโม
เงินนโมคือเงินสมัยศรีวิชัยของนคร
เป็นเม็ดเล็กแล้วก็มีตัวนอนหนูเป็น
ราณ หมื่นกว่าหมื่นกว่าเม็ด

นี่ขนาดขุด ขุดไปแค่ฟุตเดียว

ขุดกันมาตลอดสองร้อยกว่าปี

เพียงแต่ว่าใครบังอยู่เท่านั้นเอง

ได้เอาขึ้นมาไหมฮะ ขึ้นตอนนี้ก็อยู่ใน พิพิธภัณฑ์เพราะเราพิพิธภัณฑ์
เป็นคนหลวงเราขุดได้ เขาบอกมีบาทหลวงที่มาเผยแพร่ศาสนาคริสต์เนี่ยที่เสียชีวิตไป
เคยเจอผีบาทหลวงมากับตัว
เลย เรื่องการขุดที่หมู่บ้านโปรตุเกสเนี่ย
เราก็ต้องสำรวจพื้นที่ก่อน

ถามใครต่อใครก่อนนะฮะ

มีอะไรอะไร เพื่อที่จะเลือก

มีทั้งเรื่องเล่าของชาวบ้าน
ที่เกี่ยวกับสถานที่ตรงนั้น
ว่า มีเสียงสวดมีเสียงอะไร

ยังไงฮะตอนนั้น เขาบอกว่าถ้าหากว่า
อันนี้เป็นเรื่องของชาวบ้านเล่าว่า
เวลาเรือมันขโมย

บางทีก็ได้ยินเสียงสวดมาจาก

ร้างเป็นวัด เป็นวัดคริสต์เป็นโบสถ์คริสต์ มันเป็นวัดคริสต์ เราก็ทำงานตามขั้นตอนเลย

มีพิจารณ์

ก็มองไปทางทางด้านทิศตะวันตกเนี่ยก็เห็นเงา
ผมเป็นคนจดบันทึก มาก ผมเขียนตลอดใช่ไหม
ก็สเก็ตเอาไว้ตอนนั้นนี่
ในวันที่ วันที่สิบแปดวันอังคารที่สิบแปด เดือน

เห็นเงาอย่างเงี้ยมันมันอยู่ข้างหน้า เอ่อเหมือนเหมือนคนเห็นไหมเหมือนคนใส่หมวก มีมีผ้าคลุมนั่งคุกเข่า ตรงนั้น อ่าคนใส่หมวก
มันมีมันมีสารอยู่ ตรงนั้นเป็นแท่นบูชาไม่แน่ใจ ก็ถามพวก
ที่ อยู่ในแคมป์ด้วยกัน ว่าเห็นอะไรแต่ไม่บอกเขาว่าเป็นเงาอะไร

มีคนมาเตือนเวลาขโมยเรือมาดูอีกคน เห็นเหมือนกันหมด เราก็ขุดตรงนั้นพอดี เป็นไงฮะ
เราขุดลงไปพบ แถวนั้นมีโครงบาทหลวง สิบโครง
บาทหลวงเนี่ยเหรอฮะแล้วรู้ได้เป็นโครงกระดูกบาทหลวง
วิธีการฝังศพของเขาเนี่ยเขาฝังไม่เหมือนกัน

ไม่เหมือนกันถ้าศพบาทหลวงจะหันไปทิศตะวันตก
ถ้าศพคนธรรมดาศาสนิกชนจะหันไปตะวันออก เหมือน
เหมือนกำลังมองมาที่หน้าแท่นบูชา

เห็นไม้กางเขนใช่ไหมแต่ว่าบาทหลวงจะยืน

แล้วมองออกมาข้างมองออกมาหาศาสนิกชน
ก็เหมือนกับที่อาจารย์เห็นเป็นเงาอย่างนั้นเลย
คุณเจอลงไปก็พบว่ามีมีอยู่สองโครง
ที่ มีปูนขาวพอกอยู่
เพราะปูนขาวนี่มันจะช่วยฆ่าเชื้อ
แล้วก็รักษาศพด้วย
เพราะฉะนั้นโครงนี้จึงสมบูรณ์ นะฮะ อ๋อเห รอ
ปรากฏว่าพอพอถึงเวลาเราพบปั๊บเนี่ย

เราต้องไปเชิญผู้เชี่ยวชาญเรื่องเกี่ยวกับ โครงกระดูกมาตรวจ
ท่านก็เปิดตั้งแต่เราก็เปิดตั้งแต่ตรงส่วนหัวมา
ปรากฏว่าตรงหน้าผากมีรอยแตก

การแตกเองตรงหน้าผากเนี่ย
กระโหลกตรงนี้เป็นส่วนที่แข็งที่สุด

นอกจากถูกกระทบด้วยของแข็ง
พอเปิดกระโหลกมาเพราะมันก็ มีหายปลาร้าหักอีกนะ
ก็สรุปว่าโครงนี้ ต้องถูก ฆาตกรรม
ก็เป็นเรื่องว่าเราจะต้องไปตามหา

ว่ามีอะไรเกิดขึ้นเพราะเพราะไม่มีป้ายอะไรบอกใช่ไหม
เห็นบอกว่าชาวพม่าเองก็มาบุรณะที่อยุธยา

ตอนช่วงสองพันห้าร้อยนี่
รัฐบาลพม่าก็ ให้เงินมา
ในการที่จะบูรณะพระมงคลบพิตร
ตอนนั้นพระมงคลบพิตรชำรุดมาก
หลังคาไม่มีก็ออกเงินช่วยสมทบกับรัฐบาลไทย
ตอนนี้เวลาตอนที่เขาตอนที่ทำพิธีมอบตรงหรือจะเปิดเนี่ยเนี่ย
เป็นเรื่องนี่เขาเล่ากัน เขาเล่ากันมาว่า
เพราะว่าพวกคณะทูตเนี่ยที่เข้าไปใน ในวิหารพระมงคลบพิตรเนี่ย
มองขึ้นไปบนหน้าตัก พระพระพระมงคลบพิตร

แล้วก็เตรียมที่จะพุ่งหอกพุ่งดาบ
กรณีอิฐเอามาคืนนี่ก็เหมือนกัน
เราไม่รู้เหมือนกันว่าดวงจิตของ คนที่ เสียชีวิตตรงนั้นน่ะ

บางทีไปเกาะอยู่ที่อิฐก้อนนั้น
ก็ทำให้อิดก้อนนั้นเนี่ยมีอาถรรพ์มีอาถรรพ์
เห็นบอกว่าที่เจดีพระศรีสุริโยไทยเนี่ย
ไม่รู้ตัวหรอกแต่จะเหมือนโดนเข้าทรงตลอดเวลาเลย
ไม่มีใครรู้ว่าข้างข้างบนเนี่ยในห้องข้างบนเนี่ย
มีอะไรอยู่ในนั้น นะ

มีรูปหล่อของพระสุริโยไทย

ทำนานนะไม่รู้ว่าใครทำด้วย

มีคนเคยหล่อรูปพระศรีสุริโยไทย

มีความรู้สึกว่าบันไดเนี่ยมันชันมาก บันไดชันมาก
ไม่รู้ว่าเขาแบก รูปหล่อเนี่ย

ตอนที่จะทำมูลนาเจดีศรีสุริโยไทย
จะต้องเอารูปนั้นออก

แล้วก็เชิญ พระพุทธสุริโยไทยสิริกิติ์
ทีฆายุมงคลที่เป็นพระพุทธรูปทองคำเนี่ย

การที่จะเชิญพระพุทธรูปองค์นี้ขึ้นไป

ที่จะ เอายกขึ้นไป ค่อยๆยก
ว่าสามารถที่จะเอาพระสุริโยไทย นั้นลงมา ลงมา
พอลงมาถึงข้างล่าง

พูดพนมมือพึมพำว่า
ที่เอาเราออกมาจากข้างบน

หล่อพระสุริโยไทยเนี่ยไปไว้ที่พระปลา
พอดีเอารูปนี้ไปตั้งแทนได้
แล้วก็เชิญรูปพระพุทธสุริโยไทย

ทำไมเขาถึงบอกว่าอึดอัด
เพราะว่าเจดีองค์นี้
ไม่ใช่ที่ประทับของพระสุริโยไทย

เพราะฉะนั้นคือไม่ไม่ควรจะเอารูปรูปเทพ

หรือพระบรมศาลีริกธาตุเท่านั้น เท่านั้น
เพราะไม่มีใครรู้เลยว่า

ยืนในคำเดิมตอนนี้แต่ก่อน

ก่อนจะมาเรียน โบราณคดีเนี่ย

ต่อบท มนต์ส่วนนี้ให้ได้
อันนี้เป็นบทหนึ่งในพระปริต เป็น
เป็นเหมือนไม้นำทาง

ว่า จะมาแล้วนะ

ทุกครั้งที่ต้องทำขุดเกิดก็ต้องทำพิธีกันหน่อย
มันอยู่ในความทรงจำตลอดที่เราจะต้อง ระลึกถึงตลอด
ไม่ว่าจะไปสำรวจที่ไหน หรือว่าอยู่ตรงไหนเวลาไหน

อาจารย์อยู่กับโบราณสถานอายุทยามีเรื่องเล่าเยอะเหลือเกิน

อยากจะรู้ว่าอาจารย์เคยเจอเหตุการณ์อะไรที่เรียกว่า ติดตาตรึงใจเลย
เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาร่วมมูไปกับอาจารย์ฮะ
แต่อีกสิ่งหนึ่งที่อาจารย์มีคือพระ ผี
เขาก็นอนปรากฏว่าคืนนั้นเข้าไปหาเขาในห้อง

ก่อนที่จะทำพิธีอะไรก็ตามแต่เนี่ยจะต้องมีคาถา
บทสวดในส่วนหนึ่งของ พระปริต
ป้องกันผีได้ไหมครับ ได้หมดเลย
จริงเหรอฮะ